คุณผู้ชมก็ไลน์มากันเยอะนะครับว่าให้ไปทำบุญในตามสถานที่ต่าง
แต่ละวัดแต่ละที่หนึ่งที่ที่เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่
โผล่ขึ้นมาทางช่องทางไลน์ก็คือที่คำชโนธ

โอ้โหเขาบอกว่าไปเจอกับร่องลอยประหลาด
ที่คล้ายกับเป็นการเลื้อยไปเลื้อยมาของพญานาคอยู่บนรถ

เนี่ยตรงฝากระโปรงรถเนี่ยดูกันชัดกันไปเลยครับ
โอ้โหเขาบอกว่ามาแล้วงงเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นร่องรอยแบบนี้
นี่ครับเจอที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่ที่สิบเอ็ด
บ้านโนนเมืองตำบลบ้านมาวงอำเภอบ้านดุงจังหวัด
อุดรธานีเป็นบ้านของคุณศักดำรงโชติวันอายุหกสิบปีนะครับ
ก็คือเป็นพ่อจ้ำทำพิธีในเกาะคำชโนธเป็นเจ้าของรถครับ
เป็นรถกระบะหมายเลขทะเบียนต้องบอกดีไหม
บอกได้ไหมล่ะไหนก็ขนาดนี้คุณชนะ
ถ้าไม่บอกคุณก็เลื่อนภาพให้เห็นไปเลย
นี่ไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอก
ชัดเจน ไม่ต้องบอกแล้วเห็นแล้ว
คือถ้าบอกไปเดี๋ยวก็ไปย้ำเรื่องของการงมงงมงายอีก
แล้วก็เรื่องของรอยประหลาดที่อยากจะให้ดูเนี่ย
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นสองจุด
ก็คือบนฝากระโปรงด้านซ้ายและด้านขวา
คือพ่อจ้ำเนี่ยคุณศักดำรงเขาก็เล่าว่าตนเองเนี่ยทำพิธีบวงสวงพ่อปู่พญานคราชที่บ้านพัก
โดยมีรถกระบะคันนี้จอดอยู่ข้างบ้านในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง
ตนเนี่ยก็ได้แต่งตัวแล้วก็บันทึกเสียงร้องเพลงเพื่อจะไปถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
จากนั้นจึงทำพิธีบวงสวงจนถึงเวลาสักหนึ่งทุ่ม

เสร็จปั๊บก็เดินไปดูที่ฝากระโปรงรถก็พบรอยประหลาดโผล่ขึ้นมาสองจุด

ตกใจแล้วก็มีความเชื่อนะครับว่านี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่พ่อปู่นั้นแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่ตนเอง
มีความเชื่อและศรัทธากับองค์พ่อปู่พญานาคนคราชแห่งวังนาคิน

และหลังจากวันที่สลากกินแบ่งงวดนี้ออกแล้วก็
พ่อจ้ำท่านนี้นะครับก็คือคุณศักดำรงเนี่ยตนเองเลยบอกว่าจะทำพิธีบวงสวงอีกครั้งหนึ่ง

ร่องรอยประหลาดแบบนี้เราก็เคยอ่านข่าวกันหลายครั้งนะครับว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเพราะว่า
สัตว์ที่จะทำให้กลายเป็นร่องรอยแบบนี้ได้มันก็ต้องเดากันนะนะ
คือบางคนเขาก็ว่าเป็นแมลงเป็นผีเสื้อบินพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างนี้
คือก็แล้วแต่บางคนบอกว่าทำไมต้องมาแต่รถที่มีขี้โครน
สกปรก ก็มันจะได้ทิ้งร่องรอยไว้ไง เพราะว่ารถธรรมดามองไม่เห็น
ใช่ ค่ะรถสะอาดมองไม่เห็น
ก็แล้วแต่คือมันเป็นความเชื่อมากคือเราก็ยังไม่มีใครเห็นร่องรอยหรือว่าพิสูจน์ได้ว่า
มันเป็นรอยของสัตว์ชนิดใดจริงนะคะ

ข่าวที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่ในช่วงเบรกนี้เข้ามาเนี่ย

วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของความเชื่อคุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะเชื่อเราไหมด้วย ค่ะ

เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมกันไปแล้วกันนะคะ